ว้าว
แตนแตนแตนแตนตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า
เก้าอี้ดนตรีจ๋าเก้าอี้ดนตรี
พ่อลูกสองคนนี้เฮียปองพลกับเฮียปรพลอดิเลกสาร
สับขาหลอกทำเอาแฟนคลับหัวจะปวด
ทำตัวประดุษนินจาแวบไปพักนั้นทีแวบมาพักนี้ที
ชาติไทยพัฒนาเอ่ยพลังประชารัฐเอ่ย

ล่าสุดไปอยู่ที่ประชาธิปัตย์
โอ๊ยไม่เหนื่อยบ้างหรือจ๊ะคุณลุงค่ะ

หนุ่มหล่อคนนี้ก็เหมือนกันฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์
สงสัยโดนคายตะขาบมาแง้ม
เดินสายสะสมประสบการณ์มาแล้ว สี่ ปีกับ สี่ พรรค
สุดท้ายต้องมาซบตักนุ่มของลุงป้อม
เจ็ดร้อย เรียกว่าลุงไปไหนฟิล์มไปด้วย
ช่วยเรียกเสียงกรี๊สได้ดีนักแล
ทำเอาใจเหี่ยวของลุงกระชุ่มกระชวยกันทีเดียว
ส่วนนุ่มใหญ่สองยอดกุมารอย่างคุณพี่อุตมะสาวนายน
กับคุณพี่สนทิรัฐสนทิจิระวง
ไม่อยากรู้ว่าชอบเล่นเกมลิงจับหลักกับเขาเหมือนกัน
อุตส่าห์หาทรัพยากรมาคราฟสร้างค่าย หวังสร้างอนาคตไทย
แต่ไม่ทันไรไม่เห็นอนาคตเอาเสียแล้ว
ว่าแล้วก็แพ็คกระเป๋าเดินร้องเพลงสมสาร
กลับไปอยู่กับลุงป้อมดีกว่า ใช่ไหมใช่ไหม ทรมานมานาน